คุณผู้ชมครับก่อนจะไปติดตามคอลัมน์เรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
ถามทั้งสองท่านก่อนปกติ แล้วรับประทานทุเรียนเนี่ย ค่ะ

เพราะเวลากินต้องหาที่กินให้ดี
จะได้ไม่ไปรบกวนคนที่เขาไม่ชอบบางคนเขาก็

แต่ว่านอกจากชะนีก่านยาวหมอนทองอะไรต่างแล้ว

เกือบเกือบห้าร้อย กว่าสาย พันธุ์ด้วยกัน เดี๋ยวไปดูกันว่าทำไมต้องมีหลากหลายสายพันธุ์ขนาดนี้ แล้วที่นิยมทานเนี่ยทำไมทานอยู่เพียงไม่กี่สายพันธุ์เอง หาคำตอบทั้งหมดนี้ได้ใน โอ้ เหรอคะ
ช่วงเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมอาจารย์สวัสดีครับ

เรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรในวันนี้
เช่นเคยครับคุยกันกับดรอดิตอิสรางกูลณอายุทยา

อาจารย์ได้ลองหรือยังครับ คุณผู้ชมครับ ทุเรียนในประเทศไทย เรียบร้อยครับ
หลายคนอาจจะคุ้นรสคุ้นลิ้นอยู่ไม่กี่สายพันธุ์
แต่คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าจริงแล้วของไทยเอง
เรามีเป็นร้อยร้อยสายพันธุ์นะครับ ไม่เป็นไรครับ
บางคนบอกว่าก็ทานอยู่ไม่กี่ชนิดเองเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าเพราะอะไร
คำถามแรกในวันนี้ก่อนครับอาจารย์ที่ผ่านมาผลผลิตทุเรียนของบ้านเราเป็นยังไงบ้างครับ
ทุเรียนไทยเนี่ยถือว่าเป็นทุเรียนที่มีชื่อเสียงมากนะครับ
เราบริโภคเองทั้งในประเทศนะครับ แต่ที่สำคัญที่อยากให้ดูก็คือ
ทุเรียนไทยเนี่ยส่งออกไปต่างประเทศจำนวนมาก
มากกว่าที่บริโภคในประเทศเองอีกนะครับและตัวเลขการส่งออกเส้นกราฟข้างบนนะครับ
แสดงเห็นว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยเราส่งออกทุเรียนประมาณ สองแสน เกือบเกือบ สามแสน ตัน
เดี๋ยวนี้การส่งออกทุเรียนสูงถึง สามแสนแปดหมื่น ตันต่อปีครับ
เพราะฉะนั้นคิดว่าอนาคตทุเรียนไทยยังสามารถขยายตัวได้อีก
แต่เรามีการบ้านบางอย่างต้องทำกันครับ

เขาบอกว่าพันธุ์ที่นิยมมากที่ส่งออกไปแล้วขายได้ดีคือหมอนทอง

สายพันธุ์อื่นส่วนใหญ่จะบริโภคในประเทศ
ก็จะมีชะนีก้านยาวแล้วก็กระดุมครับ
ในบ้านเราเห็นบอกว่ามีเป็นร้อยๆสายพันธุ์เลยเหรอครับอาจารย์

เช่นอินโดนีเซียเนี่ยเขาจะมีพันธุ์ทุเรียนอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ สายพันธุ์นะครับ

เราเคยรวบรวมข้อมูลได้อยู่ที่ประมาณ สองร้อย กว่าสายพันธุ์
แต่ปัจจุบันนี้เราสามารถรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติม

รวมๆกันแล้วยังมีมากถึง ห้าร้อย กว่าสายพันธุ์ทุเรียนเลยครับ
อาจารย์ครับคำถามสำคัญคือว่าเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
จุดที่เรามีทุเรียนหลากหลายสายพันธุ์มากขนาดนั้น
ครับสาเหตุสำคัญก็เพราะว่าหน่วยงานราชการนะครับโดยกรมวิชาการเกษตรเนี่ย
ได้มีการรวบรวมสายพันธุ์ทุเรียนพื้นบ้านเอาไว้นะครับ
บางทีเราก็จะมีการผสมข้ามสายพันธุ
บางทีมีสายพันธุ์ที่เหมือนกันแต่อาจจะมีชื่อเรียกต่างกัน
สิ่งต่างๆ เหล่านี้ทำให้ในฐานข้อมูลเราเนี่ย
พบว่าเรามีชนิดทุเรียนอยู่ประมาณ ห้าร้อย กว่าสายพันธุ์ครับ
แต่ที่คุณผู้ชมเห็นครับด้านข้างอาจารย์
นี่คือหลักคนมักจะนิยมรับประทานกันอยู่ไม่กี่ชนิด

แล้วเราจำเป็นต้องมีหลากหลายสายพันธุ์เพื่ออะไรครับอาจารย์
นอกเหนือจากหมอนทองชะนีก้านยาวแล้วก็กระดุมเนี่ยนะครับ
เหตุผลสำคัญของความหลากหลาย อันนี้ก็เป็นเพราะว่า
ถ้าเราสามารถรักษาความหลากหลายของสายพันธุ์ทุเรียนไว้ได้เนี่ย
เราจะสามารถพัฒนาทุเรียนนะครับ
ให้มีความสามารถที่จะคงทนต่อเช่นปัญหาในอนาคตครับ
ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งนะครับอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ
หรือแม้รสนิยมของผู้บริโภคเปลี่ยน
ผู้บริโภคอาจจะต้องการทุเรียนไม่หวานมากนัก
สิ่งต่างเหล่านี้เราสามารถตอบโจทย์ในอนาคตได้

พัฒนาทุเรียนให้มีความสามารถที่จะปลูก
แล้วก็ในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปได้ครับ

หนึ่งผมอยากสนับสนุนให้มีการรวบรวมข้อมูลสายพันธุ์ทุเรียนอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็สองข้อมูลเหล่านี้ต้องมาทำการค้นคว้าวิจัย
เพื่อที่จะพัฒนาพันธุเรียนที่ตอบโจทย์สังคมในอนาคตครับ
และนี่คือ จุดกุญแจสำคัญที่จะทำให้ทุเรียนไทย
ยังเป็นพืชเศรษฐกิจที่น่าสนใจอยู่ต่อไปครับ

เราทุกคนลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ